คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่สลดใจมากนะคะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่บุรีรำค่ะ
มีเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งนะคะขับรถตู้มาแล้วพุ่งไปชนกับรถกระบะคันหนึ่ง
ซึ่งมีผู้หญิงเขานั่งอยู่ในรถจนเขาก็ลงมาจากรถแล้วก็วิ่งหนี
เจ้าอาวาสเนี่ยถืออีโต้วิ่งไล่ฟันผู้หญิงคนนี้นะคะ
ตอนแรกฟันไปที่หลังเขาบาดเจ็บเขาล้มลงคร่อมร่างเขา
แล้วฟันซ้ำแบบไม่ยั้งจนแน่ใจว่าเขาเสียชีวิต
เขาเสียชีวิตจริงจริงแล้วผู้หญิงคนนี้ท้องแปดเดือนนะคะอืม
เมื่อวานนี้นะคะทางตำรวจภูทรหินเหล็กไฟไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนในหมู่บ้านใหม่เจริญศุกร์อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
พบรถกระบะอีซูซูสีบรอนทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือสี่หนึ่งหกศูนย์บุรีรัมย์
จอดอยู่สภาพด้านหน้าคือพังเสียหายนะคะ
สภาพด้านหน้าก็พังเสียหายเหมือนกันคือรถกระบะที่พุ่งที่โดนรถตู้พุ่งชน
หน้ารถก็เลยพังเสียหายทั้งสองคัน ห่างจากรถไปนะคะ
พบศพ นางสาวลำไพบัวลอยอายุสามสิบหกปีนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
สภาพคือถูกของมีคมฟันที่ศีรษะเป็นแผลชะกันสองแผล ข้อมือด้านขวาอีกหนึ่งแผล
ข้างศพพบมีดอิโต้เปื้อนเลือดวางอยู่นะคะ น่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละค่ะ ครับ
สามีของนางลำไพผู้เสียชีวิตชื่อว่านายธรรมประพลเป็นสมาชิกอบตนะคะ
เป็นคนขับรถกระบะมากับนางลำไพรบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
มีแผลที่ปากยังอยู่ในอาการตกใจร้องไห้เสียใจอยู่ข้างศพภรรยาตลอดเวลานะคะ ครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าคนขับรถตู้เนี่ยค่ะก็ขับมาชนประสานงากับรถกระบะ
แล้วก็เอาอิโต้ไล่ฟัน นางสาวลำไพ
คนที่ก่อเหตุเป็นพระนะคะเป็นถึงเจ้าอาวาสด้วย
ชื่อว่าพระอุ่มดีรื่นรำอายุห้าสิบเก้าเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองบัวตำบลตูมใหญ่ค่ะ
หลังก่อเหตุเสร็จเดินไปบ้านญาติในหมู่บ้าน
คาดว่าสาเหตุที่ก่อเหตุก็เพราะว่าแค้นผู้ตายโทรศัพท์ไปขอเงินหลายครั้ง
ถ้าไม่ให้เงินก็โดนข่มขู่ว่าเดี๋ยวแฉนะว่ามีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับเจ้าอาวาส
อันนี้เป็นข้อมูลจากชาวบ้านนะคะคือปัจจุบันเนี่ยผู้เสียชีวิตก็อยู่กินกัน
ฉันสามีภรรยากับนายธรรมปะพลพระอุ่มก็โมโหพอเห็นรถกระบะของผู้เสียชีวิต
นั่งมากับสามีก็เลยขับพุ่งชนแบบประสานงาเลยนางสาวลำไพเปิดประตูรถ
ลงมาจากรถพยายามวิ่งหนีแต่หนีไม่ทันพระอุ่มเอาอิโต้ไล่ฟันจนเสียชีวิตค่ะ
คือขับรถ มาชนเลยอย่างเงี้ย ขับประสานเลยนะครับ คือประสานเลย
คือทีนี้ก็คือ อ่าประสานแล้วก็คือ
แกก็เป็นห่วงดูพระทางผู้ชายนะที่ผู้ชายขับรถอะ
กลัวดูพระดูลูกด้วยทางนั้นก็คือพี่ผู้หญิงแกก็วิ่งขึ้นไปข้างบนบ้าน
วิ่งหนีเหรอครับ คือขึ้นไปบนบ้านคือวิ่งวิ่งไปบนเนินบ้านน่ะ เนี่ย
แกก็ไม่ได้มองเห็นว่าพระถือมีดไปด้วย
คือตำรวจตามไปจับตัวพระอุ่มนะคะครับพาตัวไปศึก
แล้วนำตัวไปสภ.หินเหล็กไฟเพื่อสอบปากคำสุดท้ายเนี่ยพอศึกแล้วก็รับสารภาพกับตำรวจค่ะ
ว่าก่อนเกิดเหตุขับรถตู้ของวัดออกมาจากวัดบังเอิญไปเจอผู้เสียชีวิตนั่งอยู่ในรถกระบะ
ซึ่งเป็นอบตในหมู่บ้านเป็นสามีใหม่นั่งอยู่ด้วยกันในรถ
พอเห็นทนไม่ได้ เลยขับรถตู้พุ่งชนเลยชนแบบประสานงากันเลย
จากนั้นถืออิโต้ที่เตรียมมาปรีเข้าไปหาสามีใหม่ก็วิ่งหนี
ตัวฝ่ายหญิงก็วิ่งหนีในอุ่มเนี่ยเอามีดไล่ตามฝ่ายหญิงนะคะ
ไม่ตามสามีใหม่ของฝ่ายหญิงแล้วเอามีดอิโต้เนี่ยฟันไปที่กลางหลังหนึ่งทีก่อน
ฝ่ายหญิงพยายามจะหนีไปบ้านญาติแต่หนีไม่ทันในอุ่มหรืออดีตพระอุ่มเนี่ยฟันอีก
ฝ่ายหญิงล้มทีนี้แหละคร่อมร่างแล้วฟันไม่ยั้งจนแน่ใจว่าเสียชีวิต
จากนั้นก็เดินไปบอกญาติว่าฆ่านางสาวลำไพแล้วนี่ค่ะนี่คือคำรับสารภาพของผู้ก่อเหตุนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวในอุ่มไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
พอไปถึงเนี่ยนะตำรวจก็ต้องกันตัวเห็นไหมคะ
ชาวบ้านที่มารอดูการทำแผน ก็กลัวว่าจะมีเหตุวุ่นวาย
นำตัวผู้ต้องหาลงจากรถไปชี้จุดที่ขับรถตู้พุ่งชนรถกระบะของผู้เสียชีวิตและสามี
แล้วพาไปชี้จุดที่ใช้อิโต้ฟันนางสาวลำไพรก็คือที่หน้าบ้านของชาวบ้าน
ห่างจากจุดแรกที่ขับรถชนประมาณสามสิบเมตรทำแผนแค่ห้านาทีนะคะ
แล้วก็รีบนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถกลับโรงพักเพราะกลัวว่าถ้านานกว่านี้
ญาติของผู้เสียชีวิตที่มีอารมณ์โกรธแค้นอาจจะมารุมประชาธรรมหรือมีเหตุวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น
เพราะบ้านของผู้เสียชีวิตกำลังจัดงานศพอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นจุดทำแผนแค่ร้อยเมตรเองคุณผู้ชม ผู้ต้องหาก็น่าเครียดอะ
ไม่ยอมให้สัมภาษณ์อะไรบอกแค่ว่าให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้ว
คือเขาให้ข้อมูลกับตำรวจเอาไว้แบบนี้นะคะเขาอ้างว่าสาเหตุที่ทำลงไปเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องของความหึงหวงแต่มันเกิดจากความโกรธ
เกิดจากบันดาลโทษะที่มันสะสมมานาน เขาอ้างว่าฝ่ายหญิงโทรศัพท์ไปขอเงินบ่อย
แล้วก็มักใช้ถ้อยคำหยาบคายต่อว่าถ้าไม่ได้เงิน
แล้วก็บอกว่าเด็กในท้องเนี่ยไม่ใช่ลูกของตัวเองเพราะตลอดเวลาที่จำพรรษาไม่เคยยุ่งเกี่ยว
มีแต่ให้เงินเลี้ยงดูเท่านั้น ตัวอดีตพระอุ่มเขาอ้างแบบนี้นะ
ว่าฝ่ายหญิงโทรไปขอเงินพูดหยาบคล้าย
แล้วฝ่ายหญิงที่ท้องไม่ใช่ลูกเขา เขาอ้างแบบนี้
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
บวชเป็นพระอยู่ในหมู่บ้านประคำสำโรงมาเป็นสิบปีนะคะครับ
เป็นสิบปีแล้วก็ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองบัวได้ห้าปี
แต่เนี่ยมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
คุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับสามีของผู้เสียชีวิต

เขาบอกว่าเขาก็คบหากับภรรยาคนนี้มาเป็นปีแล้ว
เขาเป็นพ่อของเด็กในท้องค่ะ
เขาไม่รู้เลยว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นมันคืออะไร
อดีตพระอุ่มหรือในอุ่มคนนี้ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
ตัวนายธรรมปะพลบอกว่าก็รู้จักกับในอุ่มมาก่อนนะคะ
ยังเคยช่วยเหลือเลยไปไหนมาไหนด้วยกัน
เคยไปช่วยพัฒนาวัดก็ไม่มีวี่แววที่จะมีพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้
ยืนยันว่าไม่ต้องมาขอขมาศพเลย
อุ่มคนก่อเหตุไม่ต้องมารับกรรมในสิ่งที่ทำลงไป
เพราะไม่ได้พรากไปแค่ชีวิตเดียว
เด็กในท้องของผู้เสียชีวิตอะ เป็นเด็กผู้ชายนะคะ ครับ
แล้วแปดเดือนแล้วอะค่ะเสียชีวิตไปด้วย
ทีนี้หลายคนตั้งข้อสังเกตถึงลูกในท้องของผู้เสียชีวิต
ตัวนายธรรมปะพลยืนยันว่าเป็นลูกของเขาเองนะคะ
เพราะเคยไปตรวจดีเอ็นเอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
คุณหมอยืนยันว่าเป็นลูกของเขาไม่ใช่ลูกของพระที่ชาวบ้านสงสัยนะ
และภรรยาก็อยู่กับเขามาเป็นปีไม่ได้ไปไหนอยู่ด้วยกันตลอด
การที่มีข่าวออกมาว่าชาวบ้านออกมาให้ข้อมูลว่าภรรยาเขาเป็นกิ๊กกับพระ
เขายืนยันว่าไม่จริงเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องเก่า
เขาก็ไม่ได้ถือสาอะไรแต่พอมาอยู่ด้วยกันปีกว่า
เขาก็มั่นใจในความรักที่มีให้กันระหว่างเขากับภรรยา
แกจะชนรถผม ทีนี้พอผมรู้จังหวะอีกทีหนึ่ง คือมาถึงแล้ว มาถึงก็ชนตุ้ม พอชนตุ้มผมผมก็ตั้งสติได้ผมก็ถามแฟนผมผมก็จับท้องแฟนผมว่าเป็นไรไหมน้อง แกบอกว่าไม่เป็นไรก็เดินไปเฉยๆครับมันรับมันรับไม่ได้ครับ
ผมผมบอกจริงว่าผมรับไม่ได้เพราะว่าผมยังสลดอยู่
กับภาพที่แกนั่งนั่งฟันแฟนผมอยู่
เห็นแต่เขาพูดเรื่องข่าวออกไปทางที่ไม่ดีผมก็เลยไม่เข้าใจว่า
เขารู้ตัวแต่ถ้าคุยกับแฟนผมจริงทำไมแฟนผมไม่ระวังตัว
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่บ้านซึ่งเป็นที่ตั้งศพของนางสาวลำไพผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ญาติยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ
นางสาวชุติยากรสิริกิจเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
บอกว่าทำใจไม่ได้ไม่รู้สาเหตุเลยว่าทำไมผู้ต้องหาถึงมาลงมือก่อเหตุแบบนี้
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องเงินตามที่ผู้ต้องหาให้การแน่
หลานสาวของผู้เสียชีวิตก็บอกเหมือนกันนะคะว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องเงิน
อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวผู้ต้องหาอาจจะแอบชอบผู้เสียชีวิตก็เป็นไปได้
ตอนแรกหนูคิดว่าเป็นอุบัติเหตุรถชนกัน
เพราะว่าหนูได้ยินน้าของหนูน้าที่อีกคนนะคะเรียกบอกว่าให้รีบออกจากรถมากลัวรถระเบิด
แกก็ออกจากรถแกก็หนูก็คิดว่าแกคงไม่รู้หรอกค่ะว่าจะมาฆ่า
หนูก็คิดว่าถ้าในความคิดหนูหนูก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องหึงหวงตั้งแต่แบบนานแล้วค่ะแล้วแบบ พอ
เห็นว่าหนูมีเห็นว่าน้าหนูมีแฟนใหม่มีลูกมีอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบ
ใช่ประมาณนั้นแหละ เหมือนเขาจ้องอยู่แล้วเหมือนเขาจ้องจะเหมือนรอเวลา
คุณผู้ชมคะการเสียชีวิตของนางสาวลำไพรเนี่ยค่ะ
ในบุญทองเรืองเป็นสับปะเหลอนะคะที่ทำศพมาห้าสิบกว่าปี
บอกว่าการเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้เรียกว่าตายทั้งกลม ครับ
ในอดีตเชื่อว่าวิญญาณจะมีความเย็นมากทั้งวิญญาณแม่และวิญญาณของลูก
โดยเฉพาะวิญญาณของลูกค่ะ คือต้องมีสับปะเหลอที่เป็นผู้มีวิชาอาคม
มาทำพิธีด้วยการใช้มีดหมอผ่าท้องผู้เป็นแม่
เพื่อเอาเด็กออกมาก่อนจะนำไปฝัง เพราะเชื่อว่าวิญญาณที่ตายทั้งกลมจะเฮี้ยนนะคะ ครับ
ในอดีตต้องฝังพร้อมกันทั้งแม่ทั้งลูกแต่ปัจจุบัน ต้องผ่าเอาเด็กออกมาก่อน
แล้วถึงจะทำพิธีชาปนกิจพร้อมกันครับสับปะเหลอจะทำแค่สวดส่งวิญญาณ
เหมือนการเสียชีวิตทั่วไปแต่จะแตกต่างก็คือแม่กับลูกจะถูกบรรจุไว้ในโรงศพเดียวกัน

ศพของนางสาวลำไพกับลูกก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันพระฤหัสบดีที่สิบแปดมิถุนายนนี้นะคะ ครับ